หลังจากที่มีการแถลงเปิดใจให้สัมภาษณ์
ก็จะได้ฟังพร้อมกันในครั้งเดียวทั่วประเทศ
ใช่ค่ะสื่อมวลชนทั่วโลกก็จะได้ฟังด้วย
ชั่วโมงครึ่งได้นะคะ ประมาณก็เรียกว่า
ใจกันได้ละเอียดพอสมควรนะฮะล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างนะครับที่นั่น
เราไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับจะรายงานสดมาจากองค์การบริหารส่วน
จังหวัดเชียงรายนะครับคุณยุธยาตุ้มมีและคุณพัชรวริน

ถือว่าภารกิจครั้งนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคุณพัชรวรินทร์วันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนคงจะเห็นหน้าของน้องๆทั้ง สิบสาม คนแล้ว
ยิ่งเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็คืออาคารหอประชุมคชสารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเนี่ยตื่นเต้นนะ ค่ะ
เป็นภาพวินาทีแห่งความประทับใจเป็นภาพที่ตื่นเต้นนะคะซึ่งน้องเนี่ยหลังจากที่ได้เดินทางมาที่หอประชุม
ก็ได้รับเสียงปรบมือจากพี่ๆสื่อมวลชนดังก้องหอประชุมเลยทีเดียวค่ะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เพิ่งได้ยินเสียงปรบมือ
เมื่อกี้นี้เป็นเสียงปรบมือที่สื่อมวลชนเนี่ยนะครับร้อยกว่าคนคุณพัชรวรินทร์ปรบมือเพื่อที่จะส่งน้องๆคาดว่าตอนนี้น่าจะเป็นภาพบรรยากาศสดๆด้านในที่น้องๆเนี่ยเดินออกไป คือจะเป็นการเดินออกไปขึ้นรถพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมกับ

ที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลนี้ก็เต็มที่เลยในการที่จะดูแลนะครับ ใช่ ค่ะซึ่งมาถึงวันนี้นะคะร่างกายของทั้งสิบสามคนก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็ยืนยันค่ะว่าทุกคนน้ำหนักขึ้นสามกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะถือว่าแข็งแรงดูจากภาพที่ออกมาโชว์ในการเดาะลูกบอลนะคะ
เพื่อนๆเข้าไปสวมกอดด้วยความดีใจนะคะ คือเล่าบรรยากาศก่อนหน้านี้คุณพัชรวรินทร์ตอนประมาณหกโมงเย็นเนี่ย
รายการเดินหน้าประเทศไทยเข้ามาปุ๊บเนี่ยเปิดตัวน้องๆเป็นยังไงบ้างครับ ค่ะ
เปิดตัวโดยมีขบวนของคุณหมอภาคนำมาก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยน้องทั้งสิบสามคน
แต่ระหว่างเดินเข้ามาภายในหอประชุมค่ะก็มีการแจกลูกฟุตบอลให้กับน้องทีมหมูป่าด้วยนะคะ
ได้ทุกคนเลย ค่ะพอแจกเสร็จปุ๊บเข้าไปที่สนาม ฟุตบอลที่ทำคล้ายเป็นสนามฟุต
บอลหญ้าเทียมใช่ค่ะ น้องๆเดาะบอลโชว์ทันทีเลย โอ้โชว์เลยคือคงจะไม่ได้เจอฟุตบอลมาหลายวันแล้วอะคงจะ
คิดถึงเพราะน้องก็ชอบเล่นฟุตบอลมาก

ปรากฏว่าใครมาครับเพื่อน
เพื่อนวิ่งมาสวมกอดค่ะดีใจมาก

แล้วก็เพื่อนที่ทีมหมูป่าอาคาเดมี่นะคะ

แล้วก็คิดถึงมาก คือพอเจอเพื่อน

มาเดาะบอลได้แป๊บเดียววิ่งมาสวมกอดกันเลย

เราเป็นสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าวมานาน
ตั้งแต่ตอนแรกรู้สึกว่าโอ้โหประทับใจมาก

วันนี้ร่างกายแข็งแรงดี สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนมีสุขภาพจิต มีจิตใจที่ดีแล้วก็แข็งแรงเต็มที่นะคะ พร้อมที่จะไปเรียนหนังสือ พร้อมที่จะไปเตะฟุตบอลแล้วค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ได้เจอหน้า เฉยๆน้องๆมาเล่า
เรื่องราวต่างโดยคุณสุริชายุนเนี่ย

ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่เราก็ไม่รู้นะ

คือก็มีคำยืนยันจากโค้ดเอกบอกมา
บอกว่าที่เข้าไปเนี่ย
กันไปแคมปิ้งหรือว่าจะไปฉลองวันเกิดใคร
คือจริงก็มีน้องไนท์เป็นวันเกิดของน้องไนท์

แต่ว่าต้องรีบกลับมานะห้าโมงเย็นต้องกลับมาเพราะว่าที่บ้านเนี่ย

เพราะว่าน้องพูดคุยกันก่อนหน้านี้กับโค้ดเอก

อยากจะไปเพราะมีบางคนยังไม่เคยไปแต่โค้ดเอกเนี่ยเคยไปแล้ว

เดี๋ยวไปอุ่นเครื่องกันแถวสนามบนดอย
แล้วก็จะได้ไปต่อกันที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วก็ไปศึกษาธรรมชาติด้านในว่าเป็นยังไง แต่พอเข้าไปแล้วถึงสามแยกเนี่ย ค่ะ
มีน้ำระดับน้ำเพิ่มมากขึ้นแต่พอเข้าไปด้านใน
จนเลยเนินนมสาวไปอีกนะไปจนถึงเมืองรับแร่เนี่ยก็รู้สึกว่า

ห้าโมงเย็นก็ต้องเดินกลับมาแต่พอเดินกลับมาปุ๊บ
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นสามแยกระดับน้ำสูงขึ้นค่ะ
ไปต่อไม่ได้ก็เป็นเหตุที่ทุกคนจะต้องถอยร่นกลับไป
ก็เป็นเหตุการณ์นี้แหละครับที่เกิดขึ้นจริงมีรายละเอียดเยอะ
เดี๋ยวแค่ว่าพิธีกรทั้งสองคงจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
แบบละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นความประทับใจที่เกิดขึ้น ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางโค้ดเอกแล้วก็น้องนะคะถ่ายทอดประสบการณ์
แล้วก็เล่าสิ่งที่เจอกันในถ้ำนะคะว่าทุกคนมีการแก้ปัญหา
ในระยะเวลาที่อยู่ในถ้ำอย่างไรบ้างนะคะซึ่งก็เป็นเป็นคำบอกเล่าที่น่า
ประทับใจที่น้องๆทุกคนมีสตินะคะแล้วก็โค้ชเอกมีสติในการ
แก้ไขปัญหาให้น้องช่วยกันขุดถ้ำเพื่อที่จะหาทางออก
แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะหาทางออกยังไง
ไม่เพียงรอเจ้าหน้าที่อย่างเดียว ใช่คือน้องๆก็บอกว่าโอเค
มันออกไม่ได้แล้วแหละทางเดิมเนี่ยต้องหาทางใหม่แล้วก็มี
มีบางคนก็บอกว่าขุดได้ลึกเหมือนกันใช้หินนะขุด
คือใช้มือคงจะไม่ไหวนะแต่น้องก็ใช้หินขุดไปเรื่อย
ได้ประมาณสองเมตรสามเมตรแต่ก็ไปไม่ได้สักที ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ต้องรอเจ้าหน้าที่แต่ ตอนที่เจ้าหน้าที่มาพบ
เป็นนักดำน้ำชาวอังกฤษใช่ไหมครับ น้องอดุลเนี่ยก็สร้างความประทับใจเหมือนกัน ค่ะ
น้องอดุลเนี่ยเป็นคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้บอกว่า
A little bit เล็กน้อยนะครับก็เรียกว่าเป็นการใช้ความสามารถที่มีให้เกิดประโยชน์แล้ว
นักนักดำน้ำชาวต่างชาติก็ทึ่งในความสามารถด้วยของเด็กๆนะครับ
ค่ะซึ่งบางช่วงบางตอนนะคะก็ได้สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับสื่อมวลชนในหอประชุมแห่งนี้นะคะ
เพราะว่าน้องน้องบางคนค่ะตอบมาด้วยความเป็นเด็กแล้วก็เหมือนตอบมาด้วยความอ่า
สดใสของน้องๆอะนะคะทำให้หลายครั้งค่ะสร้างเสียงปรบมือให้กับพี่ๆ
สื่อมวลชนในหอประชุมแห่งนี้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ให้ผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศอ่า
บริเวณด้านหน้านะครับซึ่งตอนนี้สื่อมวลชนเอง
ก็ยังคง ปักหลักรอรายงานนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้า
เดี๋ยวเราจะรายงานไปให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ
รายงานสดจากอาคารหอประชุมของ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณครับคุณยุธยาและคุณพัชรวรินนะครับ

น้องแถลงข่าวเสร็จก็คงจะถูกส่งกลับบ้านเลยนะ

เหลือก็คือขั้นตอนการจะไปดูแลแล้วก็ไปเยียวยาไปฟื้นฟูกันอยู่ที่บ้านแล้ว
ใช่ก็มีการขอความร่วมมือสื่อมวลชนมานะคะว่า
อย่าตามไปถึงบ้านไปเจาะลึกที่บ้าน
ไปคุยกันเดียวกับน้องรายคน
ไปคุยกับผู้ปกครองเพราะผู้ปกครองบางคนบอกว่า
มีรถที่แบบไม่ได้ติดป้ายหน่วยงาน
ขับตามไปเฝ้าหน้าบ้านอะไรก็มีนะ